ลมหนาวพัดมา
ให้คลายหนาวเย็น
สายลมพัดยามเย็น
มันเสียดแทงทุกห่วงใจ
อากาศเย็นสบายนะครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
อารมณ์แบบนี้สุขสบายแบบนี้นะครับ
ก็มีเรื่องดีและน่ารักมาให้ชมนะครับ
เรื่องราวของเด็กและแมวจะเป็นอย่างไรนั้น

เรามาดูความน่ารักของเด็กและแมวกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ

ถอดถุงเท้าเอาไปซะอย่างนั้น
ถึงข้าวหนูน้อยบ้างเอ้าดึงโยกดึงโยก

ยกแขนกันสนุกสนานไปเลย
นี่คือการแข่งขันรถบังคับออฟรถ
แต่ละคันก็มั่นใจว่าต้องผ่านเส้นทางฮรโหดนี้ให้ได้
ทั้งผู้ใหญ่และเด็กครับก็นำรถมาแข่งขันกันคันนี้
ครับวิ่งอย่างมั่นใจเด็กน้อยเป็นผู้บังคับค่อยเร่งค่อยเร่งต้องผ่านต้องผ่าน
ต้องผ่านให้ได้ครับหนูน้อยบังคับแต่ก็จอด
แม่ได้ลุ้นกันทุกคันล่ะครับ
มาดูคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้เวลาวันหยุดก็รวมตัวกันครับ
โดยให้เด็กมีกิจกรรมแข่งรถกันขึ้น
แต่ละคันก็จะต้องผ่านน้องน้ำที่ขุดไว้
เด็กก็ได้ลุ้นได้เสียวกันสนุกสนานและน่ารักเลยทีเดียว
หลังจากเก็บเกี่ยวอ้อยเสร็จพื้นที่โล่งแบบนี้
เกษตรกรก็หาหนูนาต่อเลยครับผม
ครั้งนี้ใช้น้ำไล่หนูนะครับ
โดยการปล่อยน้ำให้เต็มรูแล้วหนูก็จะออกมา

แม่เหมือนขี่ช้างจับตะกะแตน
แต่ก็เป็นความคิดที่แปลกในการจับหนูนะครับคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
การจับหนูแบบนี้สามารถนำไปใช้ได้นะครับสบาย
สบายนะครับได้หนูเต็มแบบนี้นะครับ